เขาเลยก็แล้วกันครับไปที่จันทบุรีกันหน่อย

บนเขาเขาบอกว่าปลาพลวงมันชุกชุม
ก็ขึ้นเขาไปปรากฏว่าไปเจอหมีตัวใหญ่
ตะปบตบเข้าให้ฮะบาดเจ็บสาหัส

รอยแผลเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
แล้วการไปช่วยเหลือพาตัวลงมาจากบนเขาเนี่ยยากลำบากนะ ค่ะ
ใช้เวลาหลายชั่วโมงนี่คือตอนที่พาคนเจ็บลงมานะฮะ
เห็นเอาไฟฉายส่องแบบนี้นะติดที่หัวส่องทาง
เอาไม้แล้วก็เอากระสอบดัดแปลงไปเหมือนเปรย์สนาม โอ้โห
แล้วก็ให้คนเจ็บนอนอยู่ในกระสอบนั้น
แล้วหิ้วหามกันลงมาแบบนี้น้องชมพู่คุณผู้ชมครับ ค่ะ

ทุลักทุเลพอสมควร โอ้ยากลำบากมาก
คนเจ็บขึ้นไปหาปลาพลวงครับชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ครับ
ต้องเดินเท้าขึ้นไปบนเขาผาหินกูบเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว
จันทบุรีเพราะชาวบ้านแจ้งบอกว่าช่วยหน่อยคุณเจ้าหน้าที่
มีคนโดนหมีตะปบหมีตบหมีทำร้ายอยู่บนเขา
พอไปตรวจสอบครับคนเจ็บเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่แปด
ในพื้นที่อำเภอมะขามแถวนั้นก็จะมีป่านะแล้วเขาก็มีสวนอะไรใช่ไหมฮะ ค่ะ
มีรอยเจ็บมีรอยบาดเจ็บแผลขนาดใหญ่เวอะเลยที่ต้นขาขวาแบบนี้ครับ
ต้องเบลอภาพไว้หน่อยนะครับแล้วก็มีแผลที่หน้าด้วย
รวมถึงที่แขนซ้าย ชาวบ้านที่ขึ้นไปช่วยคนแรก โอ้โห
พี่อนันต์พี่อนันต์บอกว่าเนี่ยคนเจ็บเขาชื่อในสูตรนะ
ขึ้นไปจับปลาบนเขาจุดนั้นมีปลาพลวงเยอะ
มันชุกชุมอะนะมีลำทานแล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำไง
ชาวบ้านก็เลยขึ้นไปหาปลา จริงๆแล้วชาวบ้านเขาบอกว่า
เคยได้ยินข่าวเหมือนกันว่าหมีทำร้ายคน
หมีเจอคนแล้วคนวิ่งหนีแต่ไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่า
โดนทำร้ายแบบจังแล้วเจ็บหนักขนาดนี้มาก่อน

เคยเจอสัตว์ใหญ่ๆเจอหมีอะไรบ่อยไหมแถวนี้ เออนานไหมถึงเจอเนี่ย ไม่เคยมีนะ เออผมมีมาตั้งกี่ปีเนี่ย
เห็นได้ยินข่าวนี่แหละ ผมอยู่มานี่ตั้งหลายปีแล้ว เคยผมไปเที่ยวไปที่หาลูกตำรวจตำรองก็ไปกันเรื่อย เออเคยขึ้นไปไหมเฮีย ได้ยินข่าวแบบนี้เป็นไงกลัวไหม กลัว
ตอนนี้ชาวบ้านกลัวกันมากครับไม่กล้าขึ้นเขาแล้ว
เจ้าหน้าที่เองก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาตรวจสอบก่อนนะ
คนเจ็บเองส่งโรงพยาบาลครับ
เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บอย่างเร่งด่วน
ส่วนเรื่องของการตามล่าตัวหมีที่ก่อเหตุนั้น

ชาวบ้านในพื้นที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นด้วยนะครับ